โอ้เป็นมือปืนรับจ้างจอมโจรหนีสิบห้าคดี
ตำรวจเขาตามตัวมานะพอรู้ว่ามากบดานอยู่กับภรรยาที่หัวไซ
ตามล่าตัวค่ะมีการยิงปะทะกับตำรวจ
และท้ายที่สุดปิดเกมปิดบัญชีตาย
นี่ค่ะวิสามันฆาตกรรมนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้ต้องหาที่มีคดีใหญ่ติดตัวนะครับ
คดีพยายามฆ่าคดีฆ่าคนตายคดีปล้นทรัพย์คดียาเสพติด
มีครบหมดเลย สิบห้าคดีอะค่ะทีนี้ทางด้านตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยนะ
เขาก็มีการปิดล้อมรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้นะคะในพื้นที่ของอำเภอควนขนุนที่พัทธลุง
จะจับตัวไอ้แกรกเนี่ยนายประดิษฐ์มุสิกสงฆ์
อายุสี่สิบเอ็ดปีที่เป็นมือปืนรับจ้าง
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสิบห้าคดีพร้อมกับพวกเนี่ย
แต่ปรากฏว่าแกรกใช้อาวุธปืนสงครามนะ
ยิงต่อสู้กับตำรวจแล้วก็หนีไปได้
ทีนี้ตำรวจเขาก็พยายามตามล่าตัวค่ะ
มีการปิดล้อมพื้นที่หลายจุดในหลายจังหวัด
แต่ว่าแกรกก็หนีรอดมาได้ทุกครั้งเลย
จนมาล่าสุดนะคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์บิ๊กใหม่
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะ

เพื่อที่จะอำนวยการไล่ล่าตัวในแกรกเนี่ย

ที่ตำบลรามแก้วอำเภอหัวไซที่นครศรีธรรมราช
แล้วก็มีการยิงต่อสู้กันค่ะ
ซึ่งแกรกใช้ระเบิดคว่าง
แล้วก็ใช้อาวุธสงครามยิงใส่ตำรวจ

แต่สุดท้ายคุณผู้ชมไม่รอด
โดนยิงโดนวิสามันเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนานะคะ
ทีนี้ตำรวจสพเขาไซ
เขาพังไกรก็เจ้าของพื้นที่เนี่ย

แล้วมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหลายนัดเลย
ปลอกกระสุนปืนตกอยู่สองปลอก
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็มีการเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ ต้องนำศพของแกรกเนี่ยไปชนะสูตรการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหัวไซ
แล้วก็เสียใจมากกับการตายของลูก และขณะเดียวกันค่ะตำรวจเนี่ยคุมตัวภรรยาของแกรกได้
ภรรยาก็คือนางบุหลันหมัดหัดนะคะ
ซึ่งตอนที่คุมตัวภรรยาได้
เนี่ยค่ะภรรยาบอกนะบอกว่า
โอ๊ยเอาจริงที่ตำรวจวิสามันได้ถามว่าส่วนหนึ่งดีใจไหมก็ดีใจ
เพราะว่าที่ผ่านมาพอแกรกหลบหนีมามาอยู่กับเขาเนี่ย
เขาก็กลัวเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามเนี่ย
ก็กลัวว่าจะโดนฆ่าซึ่งนางบุหลันเนี่ยนะ
ก็เคยทำความผิดร่วมกับแกรกในบางคดี
แล้วก็เป็นคนช่วยเหลือแกรกกับพวกในการหลบหนีนั่นแหละค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาทั้งอาวุธปืนสงคราม
ที่ใช้ในการยิงต่อสู้กับตำรวจเนี่ย
มาเป็นของกลางทางคดีด้วย
คุณผู้ชมประวัติของแกรกหรือว่าไอ้แกรกเนี่ยนะคะ
นายประดิษฐ์คนนี้เนี่ยถ้าเกิดย้อนไปดูนะนะ
ดูสิขึ้นอยู่หน้าจอค่ะตั้งแต่ปี๕๐จนถึงปีหกห้า
ปีที่ผ่านมานี่คือเป็นผู้ต้องหาทั้งหมด สิบห้า คดีนะคะ
มีคดีฆ่าคนตายห้าคดี
พยายามฆ่าผู้อื่นสามคดี
ครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายสองคดี
แล้วก็ร่วมกันปล้นทรัพย์หนึ่งคดี
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานหนึ่งคดี
แล้วก็ร่วมกันขายยาเสพติดอีกหนึ่งคดีค่ะ
แล้วก็ล่าสุดถูกสพควนขนุนออกหมายจับ

มีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง